คุณผู้ชมคะธนบูลเกษารัฐปราการหลังทีมชาติไทย
ได้ย้ายไปร่วมทีมกับเชียงรายยูไนเต็ดนะคะ
ด้วยสถิติค่ะค่าตัวสูงถึงประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท
ถือเป็นนักเตะไทยที่สถิติค่าตัวสูงที่สุดในขณะนี้นะคะ
บรรลุข้อตกลงคว้าตัวธนบูลเกษารัฐปราการหลังทีมชาติไทย
หลังจากที่เพิ่งแถลงการปล่อยตัวมงคลทศกรัย
อีกหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยให้กับทีมกิเลนพยองไปเมื่อวานนี้
เทโรศาสนะอย่างศิวเกียรติเตียตระกูลและสุริยาสิงห์มุ้ย
ก่อนที่ล่าสุดจะคว้าตัวธนบูลเกษารัตน์ไปร่วมทีม
โดยจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนี้เวลา สิบ นาฬิกา
ทั้งนี้คาดการณ์ว่ามูลค่าการย้ายทีมของธนบุญในครั้งนี้นะคะ

หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐตามราคาตลาดนักเตะสากล
ธนบูลที่ตอนนี้ร่วมซ้อมอยู่กับทีมชาติไทย
ที่กิเลนวัลเล่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็ยืนยันว่ายังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ
และขอใช้สมาธิกับทีมชาติ
ซึ่งเรื่องทั้งหมดให้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ทั้งสองทีม ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยครับเดี๋ยว ก็
มันมีข่าวออกมาก็คงจะมีหลังจากนี้ ที่เขา น่าจะแบบพูดคุย ก็ก็มีส่วนครับคือตอนนี้ผมก็ สมาธิกับทีมชาติอยู่ เพราะว่าเราก็ต้องเอ่อเจอกับออสเตรเลียที่ต้องการแต้มแล้วก็ไปซูซูกิครับอีก คือตรงนี้เราก็ต้อง ทิ้งเรื่องของสโมสรไปก่อน แล้วเราก็มาโฟกัสกับทีมชาติ
คุณผู้ชมคะ ห้า อันดับมูลค่าการย้ายตัวสูงสุดของนักเตะไทยในขณะนี้
อันดับหนึ่งคือธีราทรบุญมาทันทำสถิติ
มูลค่า สามสิบห้า ล้านบาท

โดยมีอดุลละโสพานุพงศ์วงศาและประกิตดีพร้อมทำสถิติรองลงมานะคะ
และหลังจากการเปิดตัวนักเตะคาดว่าธนบูลเกษารัฐเนี่ยแหละค่ะ
จะทำสถิติเป็นนักเตะไทยที่มีมูลค่าการย้ายตัวสูงสุด
แทนที่ของธีราทรบุญมาทัน
ฤดูการที่ผ่านมาธนบูลลงสนามให้กับเมืองทอง
ในฐานะผู้เล่นตัวจริงในเกมลีกไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก นัดนะคะ
ส่วนในทีมชาติชุดใหญ่ปัจจุบันยิงได้หนึ่งประตูในเกมอาเซียนคัพ สองพัน
ช่วยให้ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะเหนือเมียนมาร์ สอง สองต่อศูนย์ค่ะ